ทำไมถึงเลือกประเทศไทยนี่ผมต้องตั้งคำถามให้ดูก่อนนะครับ
ประเทศไทยเนี่ยอ่อนแอความว่าอ่อนแอคืออะไร
ระบบอ่อนแอระบบ ยอมรับคอรัปชั่นนะมีการปล่อยปละเจ้าหน้าที่ปล่อยปละ
และยังโดยส่งเสริมโดยปัจจุบันนี้โดยทุนต้องการทุน
ต้องการทุนต้องฟังดีดีนะไอ้ชูวิทย์ทุนอะไรใครใครก็ต้องการทุนเท่านั้น
มันดันเป็นทุนการเมือง อันนี้คือสิ่งที่ผม
บอกไว้แล้วว่า งานนี้ใหญ่เกินกว่าตำรวจ
ทุนการเมืองเดี๋ยวผมจะโยงจะจะโยง

ต้องเข้าใจก่อนวัฒนธรรมวิธีการและเงิน
จีนวัฒนธรรมจีนเป็นยังไงพูดจาเสียงดังวงเวียงชงเชง
คนไทยไม่ชอบหรอกครับเดินเข้าโรงพักก็แตกพอดี
ถ้าเกิดเดินขึ้นนะครับ เพราะวิธีการวิธีการจีนมันเงินสดเงินสดเงินสดกองมาอย่างเงี้ยคุณชูวิทย์ผมขออนุญาตอ่าตรงนี้ เพื่อท่านผู้ชมจะได้ดูด้วย
คนที่เข้าใจรู้จักตำรวจรู้จักผู้ใหญ่ค่อยเข้าหา
ดังนั้นคนที่เป็นเจ้าของบ่อน ที่ ผับที่ยานาวาที่ตำรวจบุกเข้าไปจับ
ที่ผมตั้งชื่อมันว่าตอหอเนี่ย ในตอหอเนี่ยเมียก็เป็นตำรวจใหญ่
ตัวเองเป็นหลานเขยในตำรวจใหญ่ เป็นหลานเขยในตำรวจใหญ่นะครับ
เมียเป็นหลานในตำรวจใหญ่ และคนนี้เพิ่งเปลี่ยนสัญชาติมาเมื่อไม่กี่ปีนี้เอง เหรอ
นะครับจากปีพศไหนผมจำไม่ได้
จากจีนเป็นคนไทยจากจีนเป็นคนไทยมีชื่อไทยด้วย
แสดงว่าเขาเป็นคนไทยแล้ว เป็นคนไทยแล้วไม่เป็นคนไทย
มันไปบริจาคเงินให้กับพักพักนึงเนี่ยได้ยังไง
เพราะว่าเป็นคนไทยและทำไมถึงไปบริจาค
บริจาคทำไมถึงตั้งสามล้านและสามล้านเนี่ยมันไม่ใช่สามร้อยบาท
ผมก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดบริจาคเงินให้สามล้านห้าล้านเนี่ย
ผมก็ต้องมองแล้วเอ้ยไอ้นี่มันใครมาบริจาคมันไม่ใช่สามร้อยนะครับ
มันสามล้านห้าล้านเอ้าใครโอ้ยนี่เหรออุ้ยมันไหวเหรอไอ้เนี่ย
ต้องสืบประวัติมัน พักการเมืองก็ต้องระมัดระวังตัวมากกว่าคนปกติ
เอาละเราย้อนกลับมาดู เอาเอาเอาตรงโครงสร้างตรงนี้ก่อนว่า
จีนตัวเนี้ย เวลาเขาจะเข้ามาเนี่ยเขาต้องมาทำยังไงบ้าง
เขาถึงจะมาเปิดไอ้สถานที่เป็นเทคเป็นผับเป็นบ่อนอะไร แน่นอนว่าเขาต้องเช่า
และก็สามารถที่จะเคลียร์ ผู้ใหญ่ให้ได้ แล้วบุคคลคนนั้นคือใครเอาละ
ผมไม่ต้องไปเอ่ยชื่อนะประการแรกคือแน่นอนเขาก็ต้องแนมว่า
ไปเช่าสถานที่ ยา นาวาก็ ไปเช่านะ อ่าหาที่ ก่อนหาที่ก่อนอืม
เช่าเสร็จตบตรงตบแต่งทำอะไรไปซึ่งจริงจริงเนี่ยอ่า
ถ้าผมไม่มาพูดสื่อก็จะหลงทางผู้สื่อข่าวก็อาจจะเห็นจากภาพที่ตำรวจถ่าย
จริงจริงมันคือบ่อนครับเพราะว่าในภาพที่ผมส่งกลับมาอีกทีนึงเนี่ย
คุณจะเห็นว่าพื้นพรมเนี่ยในคลิปที่ผมบอกเนี่ย
พื้นก็เป็นพรมเดียวกันผนังก็ผนังเดียวกันแต่โต๊ะไม่มีแล้ว
คุณไปเห็นแต่ห้องคาราโอเกะและที่หนักคือมียาเสพติดนะครับเอาล่ะทีนี้มันเปิดให้ใครเล่น
จีนทั้งนั้นจีนเล่นอย่างเดียวไม่รับคนไทยไม่รับแน่นอน
เพราะผมเคยส่งสายลับไปแล้วคนไทยพูดพูดจีนได้มันก็ไม่ให้เข้า
ส่งสายลับไปเลยเหรอ เป็นคนจีน สายลับไปเลยแต่เป็นคนจีน
แต่เป็นคนไทยที่พูดจีนได้อ่ามันไม่รับ เขาก็รู้เลยว่าไม่ใช่แล้ว
รู้แน่นอน นี่ไม่รู้แน่นอน อ่าไม่ไม่ไม่ใช่จีนแท้ ไม่ใช่กลุ่ม ของเขาละ
เขาเขาจะเป็นกลุ่มของเขามาจากไหนคุณชูวิทย์อ่าเป็นนักท่องเที่ยวที่เข้ามา
แล้วก็มาเข้าบ่อน ตรงนี้ด้วยหรือว่าเป็นคนจีนที่อยู่ในไทยอยู่แล้วเนี่ย คือ คือเราต้องเป็นคนจีนที่อยู่ไทยอยู่แล้วนะ
ส่วนที่เดินทางมาคุณต้องเข้าใจจีนพ้นทะเลเนี่ยมันมาจากทั่วโลก
มันไม่ได้มาจากเฉพาะจะต้องมาจากประเทศจีน
มันก็อาจจะเป็นจีนแคนาดาจีนนู่นจีนนี่มันก็มาเที่ยวเมืองไทย
มันก็ต้องรู้จักกันหรือเปล่าเพราะจีนมันมีทั่วโลก หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย ล้านคน
ดังนั้นกลุ่มจีนกลุ่มนี้ที่ผมตั้งฉายาว่าคนทำเนี่ยมันเป็นจีนสีเทา
จีนสีเทาเนี่ยจุดศูนย์กลางเขาจะอยู่ที่ไหน
แน่นอนเขาต้องอยู่ในจุดที่มีคนจีนอยู่ด้วยกันแล้วที่ไหนล่ะ
ใช่รัชดาไหมใช่ห้วยขวางไหมใช่สุธิศาลไหม
เพราะอะไรตรงนั้นน่ะเพราะมันใกล้สถานทูตจีน
จีนสีเทาคือยังไงคุณชุวิต จีนสีเทาก็คือจีนที่ไม่ขาว
มันไม่ได้ทำธุรกิจสีขาวมันทำธุรกิจสีเทา

ไม่ได้ทำไม่ได้ทำขายผ้า
ไม่ได้ทำขายอะไรอย่างอื่น มาทำพวกนี้โดยเฉพาะ มาทำแบบเนี้ย
ดังนั้นผมก็จะพิจารณาว่าพวกนี้เป็นแหล่งพ่อพันธุ์อาชญากรรม
ใช่ไหมกลุ่มนี้ที่มันทำงานอยู่เนี่ย
หนึ่งมันเรียกค่าถ่ายได้ไหมเรียกได้เพราะอะไร
เพราะว่ามันมีคดีเรื่องผู้หญิงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
เรียกค่าไถ่ยังไงเอ้าก็ถ้าเกิดผมเล่นเสีย
เออแล้วผมไป กู้เงิน เออผมเล่น เข้าเข้าบ่อนเนี่ยเข้าบ่อนเนี้ยเสีย
แล้วผมเสียผมไปกู้ผมกู้บ่อนให้แล้วถ้าผมไม่มีจ่าย
มันอุ้มผมไหมโอ้โห อุ้มแน่นอนถูกไหมครับ
มันมีอิทธิพลไหมไม่มีอิทธิพลเปิดบ่อนได้หรือครับ
ดังนั้นต้องเข้าใจให้ดีนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ย
และผมพูดมาสองเดือนก่อนแล้วนะครับผมไม่ได้มามาหน้าสาธยาย
เอาตามหลังตามนี้นะครับไม่ใช่ผมพูดมาแต่ณวันนั้น
มันไม่มีใครสนใจสิ่งที่ผมพูดเท่าไหร่กลับกลายเป็นว่าเอ๊ะ
ผมพูดไปเอาละตอนนี้เริ่มเห็นผลแล้วก็พอเช่าไปจริงจริงเนี่ย
บอลถูกยกออกก่อนหน้านั้นหนึ่งวันนะรู้ได้ไงก็ผมเอาคลิปให้ดูแล้วไง
เห็นโต๊ะเห็นอะไรเต็มไปหมดพรมเดียวกันผนังเดียวกัน
แต่ตอนที่ตำรวจบุกเข้าไปเนี่ยมันไม่มีโต๊ะแล้วแล้วเปิดให้ใคร
ก็อยากให้บอกจีนเล่นจีนจ่ายใช่จีนเล่นจีนจ่าย
และกลุ่มทุนจีนเนี่ยสีเทาที่บอกเนี่ยมีกี่กลุ่มโอ้มีเยอะครับ
มีเยอะตอนนี้ต้องไอ้โทนี่ไอ้เดวิดไอ้ ต้าหอ นะครับ
อ่าแล้วยังมีไอ้หมิงอีกอ่ามีอาหลีอีกโอ้เยอะครับ
ไม่ได้เป็นเรื่องประหลาด แล้วเขาไปเปิดอยู่แถวไหนบ้างเนี่ย
รู้ไหมคุณคุณชุวิตรู้ไหม ก็คุณที่ตำรวจบุกจับไปนั่นน่ะ
เมื่อสักประมาณสี่ห้าเดือนก่อนที่รัชดาตรงซอยที่ไปทะลุ
สำนักงานเขตห้วยขวางชื่อทาวเวอร์เอ ที่เข้าไปแล้วก็ไปเจอบ่อนหรูหราอยู่ใต้ดินน่ะ
อันนั้นก็ อันนี้ก็ยานาวา อันนั้นก็ของคนจีน อันนี้ก็ยานาวา
แล้วก็อีกที่หนึ่งก่อนถึงสี่แยกห้วยขวางมาจากทางประหลโยธิน
ชิดซ้ายก่อนถึงอุโมงค์เลี้ยวซ้ายเข้าไปในซอย อันนี้ก็อีกที่หนึ่ง ใหญ่โตชั้นเดียวเขียนป้ายภาษาจีนสี่ตัวเป้งๆเข้าไปเหมือนกันโล่งๆอย่างนี้เหมือนกันอ่าวันดีคืนดีก็โต๊ะมาวางเล่นเรื่องตอนไหน
ร้องมาก็เอาโต๊ะออก ทำไมรู้เยอะจังเนี่ยว่ามันอยู่ที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
คือคุณคุณต้องเข้าใจนะผมเนี่ยเหมือนศูนย์กลาง
คนก็จะเอาข้อมูลมาให้ผม นะครับไอ้ผมเองจะเปิดปากพูด ครับ
ผมก็ต้องระวังว่าเอ๊ะไอ้พูดไปแล้วมันจริงไม่จริงดูหลอกใช้หรือเปล่า อืม
เครือข่ายผมที่เยาวราชผมก็ลูกครึ่งจีนก็มี
คนที่บอกข้อมูลผมดังนั้นเอาเรื่องกลุ่มทุนจีนสีเทา
หนึ่งที่ต้องใช้คือทุนใช่ไหมครับคงไม่ใช่มาถึงแบบ
ไม่มีตังค์ไปยืมเขา ทุนจีนนี่ทุนหนาไหมคุณภาคภูมิทุนจีน
มันรู้ว่ามันจ่ายนะครับแล้วตอนนี้จีนปิดประเทศไหมปิดแล้วแล้วปิดแล้วทำยังไงไม่มีใครมามันชิปเอาของเนี่ยนะสมมติมันเปิดผับอยู่ที่เมืองจีนมันชิปเอาลำโพงเอาแอมเอาของต่างๆเนี่ยไฟต่างๆเนี่ยขอโทษทีนะครับเดี๋ยวคุณพูดแล้วนึกว่าห้าล้านเหรอสิบล้านไม่ใช่ครับของพวกนี้เป็นร้อยร้อยล้าน
โอเคในที่เปิดเนี่ยก็มีที่ผมพูดไปเนี่ยก็ต้องรู้จักกันทั่วนะแถว อาร์ ซี เอ ก็ที่หนึ่งใหญ่โตมโหฬารอีกที่หนึ่งก็เอกมัยนั่นก็ใหญ่โตมโหฬารถามว่ามีใบอนุญาตไหมไม่มีอ้าว
ทุนไปสองสามร้อยล้านกล้าเปิดไหมกล้าแล้วทำไมคนไทยไม่กล้าเออนั่นน่ะสิเพราะคนไทยทุนน้อยกว่าจ่ายน้อยกว่าไง
อันนี้คือทุน นะแล้วความใจถึงของจีน
สองต้องพึ่งพาไหม อ่าตำรวจไม่พึ่งพาอย่างเนี้ย
ชาวบ้านบางคนถามทำไมตำรวจไม่จับ นะ อันนี้คนถามเข้ามาเยอะเลย
ผมถามนิดนึงเถอะครับคุณรู้ไหมว่าตำรวจถ้าพวกนี้มาเปิดเนี่ย
คืออะไร ดีใจคืออะไรนักท่องเที่ยวเข้าไทย ตำรวจดีใจ ตำรวจดีใจไม่ใช่นักท่องเที่ยวอะไรก็ได้เงินไง เอาไงเห็นไหมก็ทำไมงั้นก็จับสิ งั้นก็จับสิตอนนั้นตรงไหนมาเนี่ย ตำรวจได้ใจ คุณชูวิทย์ไปกล่าวหาเขาหรือเปล่า ก็ไม่มีใคร แจ้งไงนี่ ตำรวจยังบอก คุณชูวิทย์มีอะไรก็
เอาไปให้ตำรวจนะข้อมูลหลักฐานจะได้ไปจับ เอาไปแล้วนี่นี่นี่
ผมเอาให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานบิ๊กโจ๊กเลขลับ
ไปตรวจได้เลยนะครับหนึ่งห้าศูนย์เก้า ส่ง ครับ ส่งให้บิ๊กโจ๊กแล้ว
ส่งไปวันนี้ ส่งไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ส่งไปเลยแล้วก็ลงเลขลับให้ผมด้วย
แรกแรกจะไม่ลงเลขลับไม่ได้ไม่ได้ต้องลงเลขลับและทันทีที่ลงเลขลับ
ก็มี คน ที่ของนายก สอบถามจะขอข้อมูลผม
ซึ่งจริงเนี่ยผมเข้าใจวันก่อนเนี่ยผู้สื่อข่าวถามท่านนายกท่าน
ไม่ตอบเพราะว่าท่านนายกท่านอาจจะยังไม่มีข้อมูลไม่เป็นไร
เราเข้าใจเพราะท่านงานเยอะ หลายเรื่องจะไปตอบถูกถูกผิด
ทุกเรื่องเดี๋ยวมันก็ไม่ดีดังนั้นถ้าเงียบแต่ท่านมาเอาข้อมูล
ซึ่งข้อมูลต่างเหล่านี้ผมก็ไม่รู้ผมส่งให้บิ๊กโจ๊ก
ส่วนบิ๊กโจ๊กจะให้นายกจะไปอะไรจัดการยังไง ท่านรับปากผม
ซึ่งผมเปิดสปีกเกอร์โฟนให้ผู้สื่อข่าวฟังซึ่งผมบอกแกก่อนแล้วว่า
ผมเปิดสปีกเกอร์โฟนอยู่นะอันนี้ออกอากาศอยู่ท่านรับปากว่าท่านจะจัดการ
โดยเฉพาะมันเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดคุณภาคภูมิท่านผู้ชมครับ
เรื่องบ่อนเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องเล็กแล้ว มันเรื่องเล็กแล้วบ่อนการพนัน
บ่อนตรงนี้คุณชูวิทย์บอก เฉย แต่เป็นห่วงเรื่องยาเสพติด เรื่องเล็กแล้ว อ่าก็ถือว่า
ถูกต้อง ยาเสพติดมันห่วงยังไงโอ้โหมันทำกันเกินไปหรือเปล่า
มันทำในขนาดว่า เฮ้ยมันเสรีขนาดว่าเอ้ยจะเอาไหมมีในเมนูจะเอา Happy Water
จะเอายาเคจะเอายานู่นยานี้เสร็จแล้วระบุลงไปในใบเสร็จอีกต่างหาก
ว่าเป็นค่าห้องเท่านี้ค่าอาหารเท่านี้ค่ายาเสพติดเท่านี้
มันใจถึงไหมล่ะนั่นคือจีน นั่นคือจีนที่ใจถึง
ทีนี้กลุ่มที่ผมพูดเนี่ยกลุ่มต่อไปคือนักการเมือง
เอาละคุณอยากจะผมไม่ได้เอ่ยชื่อใคร

ต้องเกี่ยวสิครับเพราะว่าณวันนี้คนที่เป็นเจ้าพ่อใหญ่ของกรุงเทพเนี่ย
มันไม่ใช่ตำรวจเสียแล้วมันเป็นนักการเมืองใหญ่
ซึ่งใจถึงพึ่งได้นะครับซึ่งอยู่ใน พื้นที่สีเทา
กลุ่มทุนต่างเหล่านี้ก็จะวิ่งหาคนนี้เพราะรู้ว่านักการเมืองเนี่ย
ใครก็รู้และการนักการเมืองคนนี้ก็ต้องการทุนที่จะไปต่อทุน
ก็คือต้องไป มีสอสอหรือเปล่าสอสอแต่ละคนคุณก็รู้อยู่แล้วนะ
สื่อเอาลงกันทุกวันซื้อตัวสอสอคนนั้นเอาสอสอคนนี้มาสังกัดนะครับอ่า
ล้านสี่สิบล้านเดี๋ยวจะใกล้เลือกตั้งแล้วนี่คือความน่ากลัวของระบบไทยไง
ทำไมถึงมาไทยก็นี่คือความน่ากลัวไง
คุณชีวิตเคลียร์ตรงนี้ให้ผมก่อน อ่าเรื่องตำรวจเดี๋ยวว่ากัน
นักการเมืองที่ใช้คำว่าไอ้ใจถึงพึ่งได้นี่ไม่ได้ไม่ได้ไปพาดพิงอะไรกับใครเขานะ
ไม่ได้พาดพิง มันไปเกี่ยวอะไรกับไปพาดพิงใครอะใครใครจะ ไม่ได้ไม่ได้ไปหมาย
อันนี้หมายถึงคนมันมีนั่นแหละแต่ว่าไม่ใช่คนที่เขาเดี๋ยว เดี๋ยวเขาไปใจถึงพึ่งได้ ไม่ใช่
ไปนึกถึงใครบางคนสโลแกนของเขา ไม่ไม่เกี่ยวนะ เกี่ยวกับสโลแกนนะ หรอกครับ ไม่
เอาให้เคลียร์ก่อนนะแต่แต่หมายถึงว่านักการเมืองกลุ่มที่เขาต้องการ

คุณคุณภาคภูมิแล้วคุณพูดเองนะ ผมถามนะผมถามนะ
ผมถามนะผมไม่ได้พูดผมถาม ใช่ก็คำถามคุณถูกคำถามคุณก็ถูกต้องแล้ว

วิธีการอย่างนี้คุณภาคภูมิต้องเข้าใจ
ต้องใจใหญ่ไหมต้องรู้จักคนเยอะไหม

ต้องเข้าไปอยู่ในวงการเมืองด้วยไหมอืม

ส่วนมากมันไม่ใช่ตำรวจทั้งนั้นแหละครับ
ส่วนมากมันจะเป็นพวกเกี่ยวข้องกับการเมือง

ในทุนจีนเนี่ยมองออก
มองออก จีน คุณคิดว่าจีนโง่เหรอ มองออกเลยเหรอ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิด
คุณคิดว่าจีนโง่เหรอ